ที่มันตัดไง พอแม่มันพลิกลงมันทับเลย มันมันถ้ามันต่อยคนซ้ายเป็นตอถ้าต่อยคนซ้ายเป็นขา อย่างนี้มันหัวออก คนมอเตอร์ไซค์ไปเข้ามันไปแล้ว คนมอเตอร์ไซค์ไปเข้ามันไปแล้ว ขอให้ผ่านที่